เอาล่ะคุณผู้ชมก่อนที่จะไปเที่ยวเช็คก่อนนะคะ
รถราของท่านต้องปลอดภัยเรื่องของสภาพอากาศก็ต้องตรวจสอบกันทุกวันเหมือนกันนะคะ
ก่อนที่จะไปตรวจสอบกับคุณชิสามาตรวจสอบกับรสรินก่อนค่ะ
ที่บางแสนเมื่อวานนี้สักประมาณช่วงเที่ยง
พายุงวงช้างคุณลูกใหญ่มากมันก่อตัวในทะเลบางแสนนะคะ
ตรงบริเวณแหลมแท่นสักประมาณสามนาทีแล้วมันก็หายวาบไปนะคะ
เจ้าหน้าที่ฝากคลิปนี้มาเตือนคุณผู้ชมค่ะ
ลงแล้วนะฮะที่แหลมแท่นนะครับ นี่นะครับ จัดนะฮะ
จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ หมุนใหญ่เลยนะครับงวงช้างนะฮะ

นี่นะครับ เดี๋ยวจะเข้าดูใกล้ๆครับ ห่างจากแหลมแท่นประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด ไมล์
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมคนที่ให้เสียงภาษาไทยเนี่ย
โดยนายเอกศักดิ์เสริมศรีอายุสี่สิบสองปี
เป็นเจ้าของคลิปแล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่กู้ชีพทางทะเลฉลามขาวนะคะ
คุณเอกศักดิ์บอกกับเราว่าพายุงวงช้างลูกนี้เนี่ย
มันเกิดสักประมาณช่วงเที่ยงครึ่งแล้วเกิดเพียงแค่สามนาทีเท่านั้นนะคะ
ก่อตัวกลางทะเลพัดผ่านบริเวณทะเลบางแสน
ชายหาดแหลมแท่นไปจนถึงสะพานราชนาวีตำบลแสนสุขที่ชลบุรี
แล้วก็หายวาบไปเลยค่ะพายุงวงช้างลูกนี้นะคะ
เกิดหลังจากฝนตกหนักแต่เคราะห์ดีนะคะที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
พายุงวงช้างที่เกิดเนี่ยมันเกิดกลางทะเลบางแสน
ไม่ได้เกิดครั้งแรกนะคะไม่ได้เกิดครั้งแรกค่ะ
ก่อนหน้านี้มันก็เกิดขึ้นแล้วจนกระทั่งมีเรือประมงเนี่ยไปอับปางนะคะ
เพราะฉะนั้นก็เลยอยากฝากเตือนพี่น้องชาวประมงรวมถึงคนที่จะไปเที่ยวหาดบางแสนค่ะ หมุนแล้วก็ขยับไปทางศรีราชานะฮะก็คือก่อตัวทางด้านมุมเนี้ยที่ผมชี้แล้วก็ ขยับไปทางด้านศรีราชา ไม่ได้ผ่านทางนี้ครับ อ๋อไม่ได้ผ่านเข้ามาในทาง
นี้คือไม่ได้ผ่านคือก็ผ่านออกปีนี้เป็นลูกที่สองของที่นี่นะฮะ อ่า เคยมาแล้วเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วประมาณช่วงห้าทุ่มกว่าช่วงเคอร์ฟิวพอดี อ่ามีเรือจมประมาณสี่ลำที่นี่นะฮะสี่ลำแตกสองจมจมสองนะฮะ ก็คือเคยเกิดมาแล้วครั้ง ครับแต่ไม่มีของเสียหายเลย นั่นแหละค่ะก็เลยอยากจะเตือนกันนะคะ
แล้วช่วงเกิดพายุงวงช้างลูกนี้เนี่ยเมื่อวานเนี่ยนักท่องเที่ยวก็ไปเที่ยวบางแสนกันเยอะ
ปรากฏว่าโอ้โหนักท่องเที่ยวแตกตื่นค่ะ
วิ่งออกมาจากริมหาดหนีตายกันจ้าละวันเลยนะคะ
เพราะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมสังเกตดูด้วยสายตานะเหมือนว่าพายุงวงช้างลูกนี้เนี่ย
มันใกล้หาดมากแล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะหมุนไปทิศทางไหนอย่างไรนะคะ
เจ้าหน้าที่ฉลามขาวก็เลยฝากเตือนชาวประมงนักท่องเที่ยว
หากเจอพายุงวงช้างเริ่มก่อตัวกลางทะเลให้ออกห่างให้มากที่สุด
ให้สังเกตที่หางหนูนะคะหากเจอให้รีบออกห่างทันที
เพราะไม่รู้ว่ามันจะกินรัศมีเท่าไหร่แล้วก็มันอันตรายถึงชีวิตนะคะ
พายุงวงช้างเนี่ยมันสามารถที่จะหอบรถทั้งคันไปได้หอบเรือทั้งลำไปได้นะอันตรายนะ